เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวของความสวยความงามหน่อย
เขาบอกว่าผู้หญิงสวยต้องคู่กับอะไรคะคุณชนะ
ดอกไม้สิครับ

ดอกกล้วยไม้แต่ว่าดอกกล้วยไม้ที่จะพาไปเนี่ย

เพราะมันเป็นดอกกล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยขอไปดูหน่อยค่ะ
ชาวตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่เนี่ยไปพบกับกล้วยไม้ยักษ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

มันใหญ่ทั้งต้นมันเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ปลูกไว้นานถึงยี่สิบปีแล้ว
ออกดอกให้เห็นเป็นปีแรกนะ

ปีนี้ปีแรกนะ ใช่คุณแต่ว่ามันใหญ่มากอะต้นมันอะ
และก็มันมีสรรพคุณทางยาหลายด้านเลย
แต่ที่เด่นชัดที่สุดมันสามารถใช้เป็นยาแก้พิษ
แมลงสัตว์กัดต่อยได้

ใช่เขาก็เลยเรียกกันว่าว่านเพชรหึงนั่นเอง
นะคะโดยมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นเยอะแยะมากมายเลย
อย่างเช่นกล้วยกากระดำพนายตับตานว่านหางช้าง
ว่านงูเหลือมและเอื้องพร้าวเป็นต้นแบบนี้
ก็สามารถพบได้ตามป่าดิบชื้น
ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางภาคตะวันตกเฉียงใต้
และทางภาคใต้ซึ่งมักจะเกาะอาศัยอยู่บนยอดพันไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ

ใช่ลักษณะทางธรรมชาติของเพชรหึงเนี่ยนะคะ
จะเป็นกล้วยไม้ประเภทแตกก่อมีลำต้นสูงถึงกว่าสามเมตร

เมตรแล้วก็ลำต้นมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ

ใบเลี้ยงใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกันไปบนลำต้นเนี่ย
ดอกช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน

แต่ช่วงนี้นี่ออกดอกบานสะพรั่งเลยล่ะค่ะ
แล้วก็บานติดต่อกันนานถึง๓เดือนนะคะ
ดอกมันจะหนามีพื้นกลีบสีเหลือง
หรือว่าเหลืองอมเขียวน้ำตาลนิด
หรือว่าม่วงคล้ายกับลวดลายของเสือ
เหมือนลายเสืออะไรประมาณนี้นะคะ
กล้วยไม้เพชรหึงเนี่ยนะคะเป็นพันไม้ที่หาดูยากค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าต้องใช้เวลาปลูกนานเป็นสิบสิบปีแบบนี้
กว่าจะมีดอกให้ได้เชยชมกันนะคุณ
นี่ยี่สิบปีต้นนี้ใหญ่มากเลยเพิ่งจะออกดอกครั้งแรกด้วย
ผู้เลี้ยงจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูง

คือมีหลายคนนะที่เขาชอบที่จะปลูกกล้วยไม้สะสมกล้วยไม้
ถ้าคุณสนใจอยากจะปลูกพันธุ์นี้เพชรหึงเนี่ย

ต้นไม้ดอกไม้มันเหมือนกับคนมันเหมือนกับผู้หญิง
ถ้าคุณไม่ดูแลไม่ใส่ใจมันก็ไปค่ะ

ดูเสือให้น้ำให้อาหารเป็นอย่างดี
โอ้โหให้น้ำให้อาหารนี่ไม่เคยขาด
เปย์อย่างหนักแต่สุดท้ายก็ยังกลับมา

คุณไปเปย์ให้ดอกไม้แล้วกันไปเลี้ยงกล้วยไม้

นะ มีคุณผู้ชมเขาถามเยอะคุณชนะไปทำ